นำหน้าตสินไทยและลิเกประยุกต์ค่ะ
เผยแพร่ที่สหรัฐอเมริกาใน ห้า รัฐด้วยกันค่ะ
พี่ขอสัญญานะว่าพี่จะรักพยอมไปจนชั่วตรา

ไปจนชั่วตราบฟ้าดินสลาย
โอ้โหหน้าหวานทั้งพระนางแบบนี้นะฮะ
รับรองเรียกว่าแม่ยกตรึม
แม่ยกที่สหรัฐอเมริกาอาจจะแอบไปดูบ้าง

ลีลาอ่อนช้อยสวยงามและการแต่งกาย
รวมถึงคำร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของลิเก
กำลังจะโกอินเตอร์ไม่ใช่กำลังไปแล้วนะคะ
โกอินเตอร์เพราะว่าสถาบันคริสเตียนนิเทศสัมพันธ์
มหาวิทยาลัยพายัพค่ะจัดโครงการดีนี้ขึ้น
เตรียมการแสดงลิเกนะคะในชุดซอยสุขสมบุรณะ

แต่ว่าจะมีล่ามแปลเป็นภาษาอังกฤษทันที
เพื่อให้คุณผู้ชมต่างชาติได้เข้าใจไปพร้อมกัน
เนื้อหาและก็มีคติสอนใจในแบบคริสตจริยธรรมด้วย
เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยค่ะ

และยังเป็นโอกาสอันดีของนักศึกษาและก็อาสาสมัคร
ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมดีแบบนี้ด้วยนะคะ
นายสัมพันธ์วงดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพบอกว่า
ไปแสดง ห้า รัฐในสหรัฐนะคะ ก็คือนอร์ทแคโรไลนา
เวอร์จิเนีย วอชิงตันดีซี เพนซิลเวเนีย นิวเจอร์ซีย์
พร้อมจัดแสดงในสถานที่ต่างๆนอกเหนือ
จากนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า แห่งนะคะ
ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม

เดือนกว่าเต็มนะคะสำหรับน้องกลุ่มนี้ที่เดินทาง

นอกจากนี้ค่ะนอกจากลิเกก็มีศิลปะวัฒนธรรมไทยสี่ภาค
ไปจัดแสดงด้วยไปกันครบเลยนะคะ
ภาคเหนือนำการแสดงฟ้อนหางนกยูงค่ะ

ภาคอีสานเซิ้งกระโปกระโปแปลว่ากะลา
และภาคกลางรำวงนี่แหละค่ะ นะครับ
แค่ชาวต่างชาติเห็นเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องของลิเกก็คงอลังการแล้วล่ะนะฮะ

ไดมอนด์เยอะแยะเลย นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่นักศึกษาเอาศิลปะวัฒนธรรมไปเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้เห็นกันนะครับ ไดมอนด์ เยอะแยะ